แซ่บกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมกับสาวคนนี้แซมมี่คาเวลค่ะ

คุณผู้ชมสังเกตไหมในอินสตาแกรมในโซเชียลต่าง
พักนี้เนี่ยแซมมี่เซ็กซี่ขึ้นนะคะคุณผู้ชม
โพสต์ภาพชุดว่ายน้ำเยอะแยะเต็มไอจีไปหมดนะ
หลายคนก็แบบทำไมหุ่นดีขนาดนี้ทำไมเซ็กซี่เบอร์แรงขนาดนี้
และแน่นอนค่ะเห็นเซ็กซี่แบบนี้ก็ไม่วาย

โดยเธอเองก็ได้ทำการบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีเอ็มมีนะมีอยู่ช่วงนึงมีเหมือนกันค่ะ
ก็มีแล้วก็เออปล่อยผ่านละกันก็ไม่ได้แบบ
อย่าเอามาให้มันเป็นมีอิทธิพลในชีวิตเราดีกว่า
ค่อนข้างอนาจารย์แบบว่าส่งรูปอะไรมาอะไรอย่างนี้คือ
มันจะมาเห็นแบบเป็นลางอะซึ่ง อะพอนึกออกแล้ว

เราอย่าไปให้ค่าเขาดีกว่าแบบเราปล่อยผ่าน
อย่าไปแบบทำอะไรแล้วคือคือเขาต้องการ
น่าจะต้องการให้เราตอบโต้หรืออะไร
ใช่คงไม่มีใครกล้าทำอะไรเราแบบโจ่งแจ้งอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปไหนก็ไม่ค่อยไปคนเดียวอยู่แล้วค่ะ
ไม่ที่เปลี่ยวหรืออะไรก็ไม่ค่อยก็จะมีคุณแม่อะไรอย่างนี้ไปตลอด
สำคัญนะไปไหนคนเดียวเนี่ยต้องระมัดระวังตัวนะคะ
ส่วนเรื่องสัญญานักแสดงแซมมี่บอกว่าตอนนี้เนี่ย

ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่เรื่องของคิวงานมาโดยตลอด
ส่วนที่มีข่าวว่าเธอถูกทาบทามให้ไปร่วมงานข้ามค่าย
ไปทางฝั่งของพี่ชอตสายทิพย์
ยอมรับว่าเฮ้ยมีติดต่อมาจริง
แต่ยังไม่ได้พูดคุยรายละเอียดกันค่ะ
งงทั้งตัวนักแสดงเองและตัวผู้จัดการก็งงค่ะ
ก็อันนี้ไม่ทราบว่ามาจากไหน

แต่ว่ามีการติดต่อมาไหมคะกับ
หมายถึงว่าทาบทามอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกคือเราทำงานเจ็ดวันจริงแล้วก็
การที่จะติดต่ออะไรอย่างนี้มันไม่ได้ติดต่อมาทางเรา
ถ้าเกิดว่าจะมีบ้างก็คงมีทางผ่านทางผู้จัดการ
มีทุกปีอยู่แล้วค่ะเหมือนแบบว่า
สิ้นสิ้นปีจะหมดหรือยังจะอะไรอย่างนี้ก็มีมาเรื่อยทุกปี
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น่าจับตามองนะ
เพราะถ้าไม่น่าจับตามองเนี่ยคงไม่มีใครติดต่อมาทาบทาม

ก็ยังอยู่ในกระแสได้ตลอดเลยนะคะสำหรับแซมมี่นั่นเองนะคะ